ส่วนที่สหรัฐนะครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น

ถูกอาลิเกเตอร์ลากลงไปในทะเลสาบ
ผู้เป็นพ่อพยายามที่จะช่วยดึงลูกออกจากปาก

โดยเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าโอกาสที่เด็กจะรอดชีวิตนั้นมีน้อยมาก
เพราะว่าเวลาได้ผ่านไปแล้วหลายชั่วโมงครับ
ตำรวจสหรัฐกว่า ห้าสิบ นายพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เรือค้นหา แปด ลำนะครับ
ต่างเร่งค้นหาตัวเด็กชายหลังมีรายงานว่า
มีเด็กถูกอัลลิเกเตอร์ซึ่งก็จะคล้ายกับจราเข้
ลากหายลงไปในทะเลสาบหลังจากที่ลงไปเล่นน้ำ
ทั้งที่มีป้ายเตือนว่าห้ามว่ายน้ำติดอยู่เป็นจำนวนมาก
จนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถจับอัลลิเกเตอร์ได้แล้ว สี่ ตัว
แต่ยังไม่พบทั้งเด็กแล้วก็อัลลิเกเตอร์ที่ก่อเหตุ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าโอกาสที่เด็กจะมีชีวิตรอดนั้นน้อยมากนะครับ
จากเวลาได้ผ่านไปแล้วหลายชั่วโมง
แต่ก็ยังยืนยันว่าจะเร่งค้นหาเด็กชายรายนี้ต่อไปจนกว่าจะเจอ
พร้อมกล่าวว่านี่เป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นในรีสอร์ท
รัฐฟลอริดาของสหรัฐนั้นเป็นรัฐที่มีอัลลิเกเตอร์อาศัยอยู่ชุกชุมครับ
และก็สามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามแหล่งน้ำต่างๆ